โค้งที่สองต่อกันมาเลยดีกว่า อย่าแหกโค้ง

คุณผู้ชมมากันที่คนนี้ดีกว่านะคะ
แน็กนรพลค่ะกับน้องมินตรานั่นเอง
บอกเลยว่าคู่จิ้นคู่นี้เขาเดบิวต์เป็นวงการสายหมู่
เต็มตัวเต็มขั้นเรียบร้อยแล้วค่ะ
เริ่มเรื่องก็มาจากช่วงต้นปีนะน้องมินตาเนี่ย
กลับบ้านเกิดที่จังหวัดอุดรธานีก็ไปพร้อมกับหวานใจหนุ่มแน็กนี่แหละค่ะ
แล้วคุณอาก็แนะนำเอ้าไปทำพิธีไหว้พระขอพรกับเกจิอาจารย์ท่านหนึ่งก็ละกัน
พอทำปุ๊บเฮงปั๊บระหว่างขับรถจากอุดรกลับมากทมโอ้มีคนโทรมาติดต่อ สี่ถึงห้า งาน

และทริปนี้นี่เองค่ะแน็กกับมินตาเนี่ยก็ได้ไปพักที่บ้านของญาติฝ่ายหญิง

ญาติมินตาเนี่ยทักว่าเอ้ยเจ้าที่บ้านเนี่ยเขาชอบเธอสองคนนะ
เออขับรถอะไรมาล่ะก็ให้ไปซื้อทะเบียนรถนั่นแหละ
ปรากฏว่าถูกตรงถูกหน่อถูกจัง
เท่านั้นยังไม่พอคืนถัดมา
หนุ่มแน็กฝันว่ามีคนมากระซิบบอกเลขสี่ตัว

ตอนเช้ารีบบอกมินตาเธอเธอรีบจดด่วนเลย
ตัวเลขสี่ตัวมีอะไรบ้างไปฟังกันค่ะ
นางฝันมาไม่ใช่แค่สองสามเลขค่ะฝันสี่ตัว ปิ๊ดปิ๊ด

คือบ้านเขามันจะมีเป็นบ้านที่แปลกมาก
มันจะมีต้นโพอยู่ต้นหนึ่งประมาณแบบสองคนโอบ
เหมือนเสียงคนมาบอกไม่รู้ด้วยว่าเสียงผู้ชายผู้หญิง

ตัวเก้า แปด สาม เจ็ด เก้าแปดสามเจ็ดผมตื่นขึ้นมาเลขนี้วนอยู่ในหัวแล้ว

เธอ เธอเธอเธอเก้าแปดสามเจ็ด จด
จริงเป็นบ้านของคุณอาค่ะ
แล้วก็คุณอาเขาด้วยความที่เขาอยู่ตรงนั้น
เขาจะทราบว่า เจ้าที่ที่นั่นใจดีมาก
เขาจะบอกหนูตลอดว่าเจ้าที่ที่นั่นใจดีนะลูก
อะไรอย่างนี้ค่ะ เก้าแปดสามเจ็ดค่ะ โอเค แม่

ขาดอีกสองตัวเท่านั้นเองครบเลยนะ
เผื่อจะเป็นเศรษฐีเขาบ้างแล้วกันนะคะ